กรี๊ดกันลั่นบ้านเลยฮะกับแค่

แต่ตัวเล็กนิดเดียวมันร้ายกาดเหลือเกิน
มันให้จับแบบไม่ได้ง่ายนะ

อยู่ตรงนั้นไม่ได้ดิฉันทำไม่ได้จริงๆกลัวมาก นี่ตอนแรกจับได้แล้วนะดีใจใหญ่เลยจับได้แล้วเอาตะกร้าคว่ำไว้ได้
เรียบร้อยแล้ว สักพักเนี่ยโอ้โหนึกว่าจับได้แล้วแต่ ปรากฏนี่คุณ มันหนีออกจากรูเนี่ยเพราะว่า ตะกร้ามันมีหูจับใช่ไหม มันออกจากช่องหูจับ เนี่ยตะกร้าครอบหนูไว้แล้วแต่หนูหนีออกมา เออดีใจใหญ่ เออเออ เอ้า เออเออ โอ้ตาย
จากหูจับไว้อีกนะฮะมุดออกไปได้นะฮะแล้วหนูเนี่ยมันเร็วคุณไม่ใช่ จับได้ ง่ายๆมันเล็กพริกขี้หนูนะคุณสองสาวเนี่ยพยายามช่วยกันจับเองดูหน้าคน ดีใจ ตอนแรกดีใจมากเลยนะ พอมันหลุดไปนะโอ้โหต้องมา อืม ใช่ ดีใจใหญ่เลย ใช่
กันใหม่สุดท้ายถามว่าจับได้หรือจับไม่ได้คุณหมดความสามารถแล้วปล่อย
ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเรียกแมวมาจับเอานะครับ คลิปนี้ สั้นๆ นิดเดียวนะคุณ แต่เป็นไวรัลโดยมีคนเข้าไป
ชมแล้วกว่าคุณขวัญคุณผู้ชมทายซิว่าคลิปนี้
คนเข้าไปชม ยี่สิบเจ็ด ล้านครั้ง

เห็นสีหน้าสีตาพี่คนที่ใส่ชุดสีเทาเนี่ย
ที่เธอดีใจขนาดนี้จับได้แล้วโอ้โห
จะบอกคุณสุดสกุลคุณผู้ชมว่าอะไรรู้ไหม
ที่คนเข้าไปดูดิฉันเชื่อว่าเนี่ยคอมเมนต์เขาเอ็นดูคนจับ
คือใช้ความพยายามแล้วปรากฏว่าอ้าวลืมตะก้ามีหู
ตะก้ามีหูเจ้าหนูก็เลยออกไปได้นะฮะ